สำหรับช่วงนี้มาถึงเวลาที่จะพูดคุยกับคู่แม่ลูกซุปตาบ้างนะครับ
มีหลายคู่ที่มาสารภาพกับเรานะฮะว่า
ยังไม่เคยเข้าครัวทำกับข้าวด้วยกันเลย
เพิ่งเคยได้มาเข้าครัวทำกับข้าวด้วยกันครั้งแรก
ในรายการวันนี้ล่ะครับ เราไปฟังกันดีกว่านะครับว่า
แต่ละคู่เนี่ยเขามีความรู้สึกกันยังไงบ้าง
ที่ได้ทำกับข้าวแม่ด้วยกันครับ
คือมันมีความรู้สึกว่าจากเดิมที่ไม่เคยมีความรู้สึกแบบเนี้ย
มันมามีที่รายรายการเนี้ยคือทำให้แบบใกล้ชิดไงฮะปกติจะห่างไม่
วันนี้เป็นวันแรกที่ได้มาทำแบบข้างๆแม่
มันเป็นอะไรที่เราก็ทำได้ทุกวันแหละจริงๆ
เราไม่ได้ ทำไง เรามอง ข้ามไง แต่เราไม่ เราไม่เคยทำต้องหา เวลา ก็
อันนี้เป็นความฝันนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ย
ความฝันเลยเหรอ ใช่ค่ะเพราะตัวเองทำกับข้าวไม่เก่ง
แต่ยุ้ยอยากให้เขาทำกับข้าวเก่งเหมือนป๊าป๊าเขา

วันนี้ได้มาพักผ่อนเพราะธรรมดาก็จะอยู่แต่บ้าน
การการที่ให้เขาทำอะไรในบ้านเงี้ยก็เป็นเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ก็ดูมันก็เป็นกิจกรรมที่ผมว่ามัน ก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะ ครับ อืมอืม อืมอืม
ทำเสร็จก็ได้กินกันมานั่งกินด้วยกันอะไรเงี้ย
ผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ที่สนุกดีแล้วก็ มีความรู้สึกดีๆนะ อืม
การที่ลูกๆได้ทำกับข้าวไปพร้อมๆกับคุณแม่เนี่ย
ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ
แม่น่ารักกันจริงๆเลยนะครับ
อะเรามาดูแต่ละคู่กันบ้างนะครับว่า
คุณแม่คุณลูกเนี่ยเขาสนิทสนมกันขนาดไหน
มีวิธีดูแลกันและกันยังไง
รวมทั้งลูกๆมีวิธีแสดงความรักกับคุณแม่แบบไหน

แม่ลูกคู่เนี้ยเขาสนิทสนมกันมาก

หนูมีแฟนน่าจะลำบากอะ หนูว่าลำบาก

ถ้าเกิดลูกสาวจะมีใครเข้ามาจีบนี่คือแม่ต้องรู้หมดเลย

มีอะไรที่เขาปิดบังแม่บ้างไหมเอาจริง อื
คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ด้วยกันเลยพี่เอกมันไม่รู้จะปิดอะไรมันปิดไม่ได้เลยอะ
ขึ้นรถก็เจอลงรถเขาก็นั่งดูหนูถ่ายรายการดูอัดรายการอะไรอย่างเงี้ยไม่
มีเขามาหนูก็จะแบบ เอ๊ะขาดอะไรไปแล้วหนูงงสิหนูต้องงง
วันหนึ่งเขาไปล้างรถ เขาเอารถออกไปล้างเนี่ยแหละ สองชั่วโมงอืม
บรรยากาศมันเริ่มมืดลงมืดลงเนี่ยหนูรู้สึกว่าแบบเอ๊ะนี่มันเงียบไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หนูเปิดทีวีมันก็เหมือนทีวีมันก็ไม่มีค่าเลยนะณเวลานั้นอะ
หนูมานั่งคิดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีใครเลยแล้วเราอยู่บ้านหลังเนี้ย
แล้ววันหนึ่งแม่เราเขาก็ไม่ได้อยู่แบบแบบกับเราไปแบบจนตลอดชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจะอยู่ยังไงร้องไห้ โทรไปหาเขา โทรไปหาเขาแม่อยู่ไหนอะทำไมล้างรถมันถึงได้นานขนาดนี้อย่างเงี้ย อ๋อหน่อยขึ้นมาเฉยๆ
แล้วพอเขาเห็นเราร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่สบายใจเขาก็แบบเออเนี่ยเดี๋ยวแม่จะกลับแล้วเดี๋ยวกลับ
แล้วเขาก็รีบกลับมา อันนั้นอันนั้นเป็นครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าแล้วถ้าไม่มีเขาจะอยู่ยังไง อืม
เคยเห็นในบทสัมภาษณ์ของน้องก้าวว่า ก้าวบอกว่าแม่คือคนที่เราไว้ใจที่สุด เป็นยังไงลูก อืม ครับ อืม ครับ
เหมือนเขาดูแลเรามาอย่างเงี้ยครับ คือแม่เขาเลี้ยงเรามาขนาดนี้ครับอืม ครับ
เขาให้ความรักความอบอุ่นเรา เขาก็คงแบบอยากเห็นเราเจริญเติบโตไปอย่างงอกงามอะไรเงี้ยครับ อืม อืม
ภูมิใจตัวเรามากที่สุดรักเรามากที่สุดให้สิ่งดีๆกับเรามากที่สุด
มันก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะ ไม่ ไว้ใจแน่นอนนะครับ ก็คือ เราเราไว้เป็นคนที่สุดท้ายแล้วเราไม่มีใครแต่ว่าเรามีแม่ไม่ ไว้ใจ อืม อืม
แม่ขาได้ยินลูกพูดอย่างนี้แล้วแม่ก้อยรู้สึกยังไงอะคะ
ก็คือจริงๆเราเคยบอกเขาเสมอคำหนึ่งว่า
คือแม่ไม่ได้แม่แม่ภูมิใจนะที่ก้าวแบบประสบความประสบความสำเร็จแต่ อะไรก็ไม่เท่ากับที่เขาเป็นคนดีค่ะ อืม
ถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาไม่ได้เป็นคนดีค่ะ ทุกอย่างมันหมดจบ ไม่เหลืออะไรเลยอืม
พูดถึงความกตัญญูของตุ้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่ พวกเรารู้ กันอยู่แล้ว สอนเขาได้
ตอนเขาได้รางวัล พี่นอนดู อยู่ๆลุกลุกขึ้นมานั่ง แล้วน้ำตาเต็มหน้าตอนไหนก็ไม่รู้ จ้ะ อ่าฮะ

ใช่ครับแล้วก็นึกถึงว่าที่เราไปลุยสู้อยู่ในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยมันตก ประมาณ สิบสอง สิบสอง วีค สองเดือนกว่า เออสามเดือนอื
ทุกอย่างทำให้เขาได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยาก ก็เลยอยากจะเดิน เอาถ้วยไปให้เขา ตัวตุ๊กตาเซลฟี่ครับ ไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วพ่อก็ลุกขึ้นไหว้คนทั้งหออะไรเงี้ย ตอนนั้นทำอะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรหนักหน่วงแต่ทุกวันนี้พอไปดูคลิปนั้นย้อนหลังปุ๊บก็ร้องไห้เหมือนกัน อืม อืมอ่าอ่าอ่าอ่า อืมแม่ ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้แค่ไหน ใจค่ะก็ถ้าจะให้พูด
ก็แทบทุกอย่างเลยลูกก็อย่างที่รู้ๆกันแม่ก็เหมือนทำมาหากินเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวแล้วแม่จะถือปฏิฐานไว้อย่างนึงว่าฉันจะต้องให้ลูกฉันจบ
ก็ถึงได้บอกว่าสองมือล้างส้วมอะ
จากที่ยังไงอะเอาทุกอย่างอะขอให้มีตังค์มา

ฉันเรียนไม่จบเพราะว่าพ่อฉันขี้เมา

นมขาย ก็เลยก็เลยตั้งใจแต่ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จค่ะ อืม

เคยพูดว่าอยากได้รถ เอาไว้ไปซื้อข้าวสารที่ห้าง
ตอนสมัยมีมอเตอร์ไซค์ ขี่ขี่กันไปพ่วงแม่ อ่า

อยากมีพื้นที่สวนไว้นั่งชิว
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ให้เขาแล้วก็มี

คือเขา ได้นั่งตรงที่สวน หลักหน้าบ้านอืมอืม
ทุกวันนี้แม่กับป๊าก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ป๋าก็จะคอยดูแลเรื่องรถลาตุ้ย

พี่อ้อยภูมิใจในตัวลูกสาวขนาดไหนครับ

แล้ว ก็ได้ดีด้วย
เราก็ให้โอกาสที่เขาจะดูแลตัวเองมาตั้งนานแล้ว

ในหลาย ๆ โอกาสต่อไปข้างหน้าให้เราได้เห็น

อยากรู้ว่าวันหนึ่งถ้าน้องเพลงจะมีแฟน
สมมุตินะครับ ถ้าน้องเพลงจะมีแฟน
คนนั้นน่ะจะต้องเข้ามาที่น้องเพลงแล้ว
จะต้องได้รับการคัดเลือกจากแม่ด้วยไหมครับ

หนึ่งนะอ้อยก็เชื่อเรื่องอย่างนี้เหมือนกันว่า
คนที่เป็นคู่เขาหรือเข้ามา

ก็เป็นบุญเป็นบาปของเขาที่จะได้คนแบบ ไหน โอ้โห
ถ้าเขาเป็นคนดีทำทำมาดี
ก็ เขาจะได้เจอคนดี เขาก็จะต้องเจอคนดีของ แน่นอน
แล้วพ่อแม่เราทำก็ไม่ได้ทำร้ายใคร
เขาก็ น่าจะเจอสิ่งที่ดีเพราะเราอวยให้เขาตลอด อ่า

ก็เป็นเวรเป็นกรรมของเขา อื

คือคุยปรึกษาอะไรได้ทุกเรื่อง
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่บ้านจะไม่ค่อยมีเขินกัน
เรื่องแบบกอดหรือแบบหอมแก้มอะไรอย่างงี้

ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เรามีความสำคัญกับเราก็บอกค่ะ

ถ้าตรงนั้นพลาดถือว่าเป็นโชคชะตา อื
แล้วเราก็พร้อมจะแก้ไขแล้วอยู่กับเขา

พี่ชอบตรงที่พี่อ้อยตอบว่า

แต่ยังมีแม่อยู่ข้าง

อันนี้เราขอ ปรบมือ ให้จริงๆสำหรับ สำหรับคำ พูดนี้นะครับ ขอปรบ มือให้เลยนะคะ น่ารักขอบคุณให้แม่ด้วย
เช่นแล้วเหมือนกับมีไอดอลคือมีแม่ใช่ปะ อ่า ใช่ครับใช่
มีมีมีแม่กับพ่อทั้งคู่เลยแหละ

ตอนแรกอะไม่รู้แต่มารู้ว่าตอนหลัง
ว่าแม่กับพ่อเนี่ยฝ่าฟันวิกฤตมาเยอะมาก เยอะ มาก อ่า
ในขณะที่ผมยังสบายเหมือนเดิม อ่าอ่
คือเริ่มต้นมาเลยตอนนั้นบ้านพอมีฐานะเนอะ
มีแม่ทำบ้านจัดสรร มีทั้งเก้าโครงการอ่า
โอ้โห ธนวัน วิกฤต เศรษฐกิจ แล้วก็มา เจอ วิกฤต ไอ้เศรษฐกิจ
ไม่รู้เรื่องพ่อก็ไม่เคยพูดแม่ก็ไม่เคยพูด

รู้ นี่ รายการไปถ่ายรายการเนี่ยแหละ จน กระทั่ง

รู้สึกผิดมากๆ เพราะว่าวันนั้นนี่คือ
เรียนเสร็จออกกำลังกาย เที่ยว อืม
กลับมาเรียนไปเรียนพิส่งพิเศษอะไร
ก็ยังใช้ชีวิตเดินห้างดูหนง ดูหนัง ไม่เคยได้
กินข้าวกินอาหารญี่ปุ่น
แต่แม่กินข้าวไข่เจียวอะไรเงี้ย

พ่อออกกำลังกายก็จริงแต่ว่า สุขภาพก็แย่อืม

แล้วยังมีเวลาได้อยู่กันอย่างเงี้ยที่ได้กอด

น่ารักเห็นป่ะ น่ารักมาก นะ น่ารักมากน่ารัก
กลัวไหมคือพี่อะเป็นคนที่แบบว่าพอเด็กตัวอ่อนเนี่ย
พี่กลัวพี่ทำร่วง แล้วพี่จะไม่รู้จะเอาคอไว้ตรงไหนไม่รู้จะอุ้มยังไงพี่ทำไม่ถูกเลย ค่ะ
กลัวมากค่ะ แต่ว่าคือพอด้วยความเป็นลูกเราเราก็จะแบบ ประคองถนอมทุก อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถนอมอืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแบบค่อยๆเริ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันมันก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้เป็นมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็พยายามแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำบ่อยมันก็เลยยังไม่แบบไม่ชินไม่ มั่นใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม
ใช้คำว่าเก้ๆกังๆก็ได้นะใช่ค่ะ
ทุกอย่างถ้าเราทำเรื่อยๆมันจะเกิดความชินไปเองเนาะ ค่ะ

ตอนนี้เนาะครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกนี่คือโลกมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุด
บางทีการมีลูกแล้วเนี่ย โฟกัสมากับโฟกัสมาที่ลูกมากกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันก็ เลยรู้สึกว่าเออบางทีเราต้อง balance กลับมาที่ ที่คุณพ่อเขาด้วย อืม
คือพยายามทำให้ทุกอย่างมันมันลงตัวที่สุด
โชคดีว่าอย่างที่บอกว่าบ้านเราก็มีกันแค่นี้ เพราะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะ ได้ใช้เวลา อยู่ด้วยกันน่ะบ่อยค่อนข้างที่ จะแบบบ่อยอะไรอย่างเงี้ย อือ หือ อืม อืม

โอ้โหโล่งคอเลยนี่ ร้อนด้วย โอ้โ ห
แน่นเหนียวกว่าเราอีก
เดินทางมาถึงวันเนี้ยหนูอะไม่ใช่เป็นลูกนางยุพินเป็นลูกนางสมปองเป็นลูกใคร
แต่หนูเป็นลูกของบานเย็นรากแก่น อืม

ต้องบอกว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่

ถึงแม้สมัยเด็กๆหนูกับแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่ไม่เคยมีสักช่วงเวลาเลยที่รู้สึกว่าเราขาดความอบอุ่นจากเขา

โทรศัพท์ ส่งความ คิดถึงตลอดเวลา
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้ให้ให้เขารู้ว่า
เราเนี่ยอยู่ เขาตลอด เวลานะยังอยู่ยังอยู่ตลอด

แคนดี้ยังไงบ้างคะคุณแม่ จ

เขาเป็นเป็นคนขยัน

เอ่อบางทีเขาวูบ เขาวูบอ่า นักเลง

บางทีเขา ทำงาน หนักเขาก็เป็นคนน่ารักอ๋อเห รอ

ถ้าแม่เอ่ยอะไรขึ้นมาอยากได้นั้น

แสดงความรักกันอย่ากอดกันตลอดเลย ทุกวันทุกวัน เออเหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าในวันสำคัญจริงๆ
เช่นวันวันเกิดคุณแม่วันแม่

เราก็จะถือโอกาสใช้โอกาสเหล่านั้นนะคะ
ก็ล้างเท้าให้คุณแม่

เล่าลือเลยว่าแม่ก็หวงลูกสาวมาก

ถึงขนาดน้องสอบไปเรียนเมืองนอกได้

ไม่อยากให้ลูกไปอยู่ไกลๆแม่นะคะ

ในเมื่อแม่คงมีเหตุผลของแม่

วารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์ได้ใช่ไหมคะ อืม

คุณแม่เล็กดิฉันร้องไห้นะคะ

กลับจากงานแล้วก็ไปแอบดูลูก
พี่จ๋ารู้ไหม ไม่รู้ค่ะ

วันนี้เรียกว่าอิ่มเอมกับความผูกพัน

ความน่ารักของคู่แม่ลูกซุปตา
ที่มีโอกาสได้มาเข้าครัวทำกับข้าวแม่ด้วยกันนะครับ

บนโต๊ะอาหารของทุกบ้านนะครับ

ยิ่งต้องกลับบ้านไปกินกับข้าวแม่กันเลย
แม่วันนี้หมดเวลาซะแล้ว

การลวกกุ้งของป้าป๋าเอก
ฝีมือการปรุงน้ำยำของคุณแม่และพี่หาน

อืม แม่อันนี้อร่อย ใช่ชอบเมนูมากเมนูไหนมากที่สุด อร่อยไหมคะ

แม่น่านะ น่า รักนะอืม อืม
น่ารัก นะ เอา ก็พูดจริงๆอร่อยตลอด
จริงๆ จริงๆ อร่อยตลอด